มาดูความคืบหน้าทางคดีบ้างค่ะคุณผู้ชม
โดยเรื่องของการสืบสวนเนี่ยนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าจะมีการเรียกอดีตข้าราชการ
คนที่โทรประสานงานให้เจ้าสัวเปรมชัยเข้าไปในเขตพื้นที่ป่า

จะเรียกอดีตข้าราชการคนนี้มาสอบปากคำเพิ่มเติม
รวมถึงกรณีที่บอกว่าเจ้าสัวเปรมชัยกับพวก
รวมทั้งหมดสี่คนตอนนี้ออกนอกประเทศไปแล้ว
เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางด้านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
ก็เชื่อว่าผู้ต้องหายังไม่หลบหนีคดี

เรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกทัศน์ภูมิจารุปรัช
รองผู้บังคับการปราบปรามการกระทำผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
หรือว่าปทศก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้านะคะ
เรื่องการสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องในคดีนี้
โดยบอกว่าตอนนี้เนี่ยสอบปากคำพยานเสร็จสิ้นเกือบทั้งหมดแล้วค่ะ
แต่ว่าหลังจากนี้ถ้าจะต้องมีการสอบปากคำพยานรายใดอีก
ทางคณะพนักงานสอบสวนของตำรวจภูธรภาคเจ็ดเนี่ย
จะเป็นผู้พิจารณาแล้วก็มีการเรียกไปสอบปากคำเพิ่มเติมในภายหลังนะคะ
ส่วนพยานอีกหนึ่งคนที่ยังไม่ได้สอบปากคำ
ก็คือนายนพดลพฤกษวรรณ
ซึ่งเป็นอดีตข้าราชการกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
รวมถึงเป็นที่ปรึกษาด้านสิ่งแวดล้อมบริษัทอิตาเลียนไทย
ที่บอกว่ามีการโทรศัพท์ไปหาทางหัวหน้า
ว่าจะขอเข้าไปประสานว่าจะต้องทำยังไง
ค่ะคือผู้มนุยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า
ผู้มนุยการกาญจนานิตยะค่ะ
ก็เป็นคนออกมายอมรับว่าได้รับโทรศัพท์
จากคนคนนึงที่อ้างว่าเป็นคนของนายเปรมชัย
ให้ช่วยประสานหน่อยนายเปรมชัยจะเข้าป่า
คนคนนั้นเนี่ยก็คือนายนพดลพฤกษวรรณคนนี้แหละ
เพราะว่าเขาเป็นอดีตข้าราชการกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ตอนนี้ไปเป็นที่ปรึกษาด้านสิ่งแวดล้อมให้กับอิตาเลียนไทย
คือพอกาญจนายืนยันว่านายนพดล
ทีนี้เนี่ยก็ต้องมีการสอบนายนพดล
ว่ารู้เห็นไหมติดต่อ
ติดต่อโดยรู้เห็นว่านายเปรมชัยกับพวกจะเข้าไปล่าสัตว์ป่าหรือเปล่า
เพราะถ้ารู้เห็นแล้วก็ติดต่อให้ก็อาจจะต้องรับโทษไปด้วยนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่เองก็ยังไม่สามารถติดต่อนายนพดลได้นะคะ
ก็เลยให้พนักงานสอบสวนมีการออกหมายเรียก
แล้วก็นัดหมายว่าวันศุกร์ที่จะถึงเนี่ยค่ะ สิบหก กุมภาพันธ์เนี่ย
ให้มาให้ปากคำ
ซึ่งถ้าเกิดว่ายังไม่มารอบนี้ก็จะออกหมายเรียกรอบที่สอง
แต่ถ้าเกิดรอบสองยังไม่มาอีกก็จะออกเป็นหมายจับ
แต่เรื่องนี้ก็เชื่อว่านายนพดลจะติดต่อกลับมาในเร็ววันนี้
รวมถึงอาจจะมาพบพนักงานสอบสวน
ก่อนที่จะถึงกำหนดนัดตามหมายเรียกคือวันศุกร์ค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดก็ระบุเรื่องนี้นะคะ
บอกว่าในวันจันทร์พนักงานสอบสวนจะมีการนัดหารือกัน
หาแนวทางการสอบสวนว่าตอนนี้ยังขาดตกบกพร่องประเด็นอะไรอยู่บ้าง
หรือว่าจะต้องสอบปากคำพยานปากใดเพิ่มเติมอีก
ซึ่งก็มอบหมายให้พลตำรวจตรีกฤษณะสิริปิยวัฒน์
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ในฐานะหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนไปดูแล
แล้วก็อาจจะต้องลงพื้นที่ไปดูสถานที่
ไปในทุ่งใหญ่นะเรสวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ถ้าเกิดยังมีประเด็นใดที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม
ส่วนเรื่องของพยานหลักฐานในคดีนี้

มีการจัดทำรวบรวมให้เป็นหมวดหมู่
แล้วก็ทยอยส่งให้กับกองพิสูจน์หลักฐาน
ไปตรวจสอบแล้วประมาณร้อยละแปดสิบถึงร้อยละ
ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องของกระแสข่าวลือ
หลังจากที่มีการประกันตัวไปเรียบร้อยแล้ว
ทั้งสี่คนเจ้าสัวพร้อมกับพวกเนี่ยนะคะ
ก็มีกระแสข่าวลือมาลือมาว่าเจ้าสัวเนี่ย
อาจจะออกไปทางช่องทางธรรมชาติแล้วหรือเปล่า
เรื่องนี้มีการประสานกับทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองค่ะ
ให้ช่วยสังเกตว่าข้อมูลการเดินทางเป็นยังไงบ้าง
แต่ส่วนตัวผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดก็เชื่อนะคะ
ว่านายเปรมชัยกับพวกยังไม่หลบหนี
เพราะว่ามีกำหนดที่จะต้องไปรายงานตัวกับศาลทุกสิบสองวัน
ค่ะเพราะว่าสารท่านอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
โดยไม่มีเงื่อนไขว่าห้ามเดินทางออกนอกประเทศ
ดังนั้นคนก็เลยกังวลไงว่าจะหนีออกนอกประเทศหรือเปล่า
คือทางเจ้าหน้าที่บอกว่าพอสารท่านไม่ได้ห้ามแบบนี้เนี่ย
ก็ไม่มีอำนาจหน้าที่ในการกักตัวเขาไว้
แต่ถ้าเจอว่าเขาจะเดินทางออกนอกประเทศ
ก็ต้องแจ้งพนักงานสอบสวนให้ระงับได้อย่างนี้ค่ะ
ส่วนทั้งเรื่องของหัวหน้าวิเชียน
เรื่องนี้พลตำรวจตรีปัญญาปิ่นสุข
ผู้บังคับการปราบปรามการกระทำผิด
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ก็ระบุนะคะถึงเรื่องของการสอบปากคำ
นายวิเชียนชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร
เมื่อวานนี้ก็มีการสอบปากคำ
แล้วก็ยืนยันค่ะว่าเป็นการสอบปากคำพฤติการของกลุ่มผู้ต้องหา
ตั้งแต่ก่อนระหว่างและหลังการจับกลุ่ม
ซึ่งก็จะต้องระบุเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนั้น
ว่ามีเหตุการณ์อะไรอย่างชัดเจน
แต่ว่าเรื่องของรายละเอียดยังเปิดเผยมากไม่ได้
เพราะว่าเกรงว่าจะกระทบกับรูปคดี
แต่ยังไงก็ตามผู้บังคับการก็ยืนยันว่า
ทุกอย่างที่อยู่ในส่วนการสอบสวน
จะเป็นข้อเท็จจริงเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ซึ่งอยากบอกให้ดูเรื่องของการทำงานของเจ้าหน้าที่

เพราะว่ารายละเอียดบางอย่างบางเรื่อง
ที่มีการนำเสนอออกไปมันก็เป็นเรื่องที่อ่อนไหว

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่มีคนพยายามตั้งประเด็น
เรื่องเกี่ยวกับข้อสังเกตว่าหัวหน้าวิเชียน

นายเปรมชัยมีการมอบไฟฉายให้กับเจ้าหน้าที่อุทยานจริงหรือไม่
รวมถึงสิ่งที่มอบให้เพื่อยอมให้ผ่านเข้าไปในเขต
ป่าทุ่งใหญ่ตามคำสั่งหรือไม่
เรื่องนี้ค่ะพลตำรวจตรีปัญญาบอกเลยนะคะ

สอบปากคำประเด็นนี้เข้าไปอยู่ในสำนวนแล้วด้วย
แล้วก็ทางชุดสืบก็อยู่ระหว่างการตรวจหาหลักฐานในเรื่องนี้
ต้องพิจารณาสาเหตุการรับค่ะว่ารับไปทำอย่างไร
เบื้องต้นก็ทราบว่ารับไปเพื่อประโยชน์ของการทำงาน
แล้วก็เพื่อส่วนรวมแต่ก็ต้องพิจารณาด้วยนะคะ
ว่านายวิเชียนรู้เห็นทราบเรื่องตั้งแต่ต้นไหม
ว่านายเปรมชัยเข้าไปก่อเหตุล่าสัตว์หรือไม่

ส่วนอีกข่าวหนึ่งคุณเขมมาสอนมันก็มีมาเหมือนกันนะว่าค่ะ

เรื่องนี้นายธัญญาเนติธรรมกุลอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติ

ว่าข่าวที่บอกว่าหัวหน้าวิเชียนถูกย้ายไม่เป็นความจริง